บอกว่าคุณยังมีกำลังใจที่ไม่เพียงพอ

เขาจัดงานแก้บนแบบสุดปัง
เอาสิงโตมาแก้บนครับ

ถ้าเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน

บอกเลยว่างานนี้นะไม่ต้องใช้นางรงนางรำมาแก้บนแล้ว
เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ในจังหวัดสุโขทัยครับ
ก็มาแก้บนพระศิวรีภายในวัดหนองทอง
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ก็ไปถามคุณศิรการชัยเจริญเสรีอายุสามสิบแปดปี
กับสามีก็เล่าว่าตนเองและสามีก็เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ที่ตลาดสุโขทัยนั่นแหละ
ชื่อร้านมาดีมอเตอร์
ชื่อร้านดีมาดีมอเตอร์
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเธอเองแล้วครับแล้วก็สามีก็เดินทางมาทำบุญที่เนี่ย
ที่วัดหนองทองแล้วก็กราบไหว้องค์พระศิวลีแล้วก็อธิษฐานขอโชคขอลาบกับพระศิวลี
อธิษฐานว่าถ้าตนเองมีโชคมีลาบนะจะนำสิงโตที่ไม่ใช่สิงโตนำโชค
สิงโตเชิดตุ้งแช่ตุ้งแช่อย่างนี้แหละมาเล่นแก้บน
หลังจากที่ขอพรพระศิวรีแล้วนะทั้งคู่ก็เข้าร่วมพิธีขอขมากรรมกับทาง
พระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรเรียกสั้นพระอาจารย์หมู
แล้วจากนั้นสองสามีภรรยาพากันไปส่องขันน้ำมนต์ คงจะเห็นอะไรบางอย่าง
แล้วก็ไปเสี่ยงโชคนะครับเอ้าก็ปรากฏว่าโชคดีจริงยังไงซะ
ไปทำพิธีกรรมอะไรก็ตามแต่เขามีกันเยอะเป็นร้อยอืม
มันก็เป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันก็ว่ากันไปเป็นจังหวะโชคดีของใครกว่าคนนั้นแหละได้ค่ะ
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผมย้ำแบบนี้แล้วกัน
ผมจะย้ำอย่างนี้ทุกครั้งอย่าเพิ่งเบื่อผมแล้วกันว่า
ถ้าทุกคนไปขอโชคขอลาบแล้วได้ตามที่หวังทุกคนแล้วก็กองสลากเจ๊งครับ
อยู่ไม่ได้ครับ นะ จริงๆใช่แล้วเราก็จะไม่มีสลากให้ได้ลุ้นกันอีกเลยครับ ค่ะต้อง นะ
ว่ากันแบบนี้แล้วกันคือมันไม่สามารถมีเลขเดียวแล้วออกเลขเดียวแล้วทุกคนซื้อเลขเดียวกันได้ทั้งประเทศ
มันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความหวังที่ทำให้หลายคนมีกำลังใจ